พาไปดูเรื่องราวสุดประทับใจถูกแชร์ในโลกออนไลน์มากเลยนะคะ
มีชายคนนึงเขาเห็นสุนัขก็ไม่มีเจ้าของนะคะ
รู้สึกสงสารตัวผอมโซเลยแหละเอาไก่ไปให้
แต่สุนัขตัวนี้เนี่ยคาบไก่คาบไปแล้ววิ่งไปไหนไม่รู้
กลับมาใหม่กลับมาหลายรอบเขาก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปดูพร้อมกันค่ะว่าสุนัขตัวนี้เอาไก่ไปให้ใครค่ะ
อ๋อ พลังแม่ เลี้ยงลูก ใจดีน่ารัก พลังแม่แรงจริง

ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นสุนัขก็ตามนะคะ
พร้อมระบุว่าซื้อไก่ปิ้งมาแล้วก็แบ่งให้สุนัขตัวผอมโซตัวหนึ่ง
แต่แทนที่สุนัขตัวนี้เนี่ยจะรีบกินกลับวิ่งคาบไก่หายออกไป
ก่อนจะวิ่งกลับมาใหม่แต่ไก่ไม้นั้นหายไปแล้ว
เห็นแบบนั้นก็เลยให้ไก่ปิ้งไปอีกหนึ่งไม้

คาบไก่วิ่งลัดเลาะวัดออกไป
สงสัยก็เลยเดินตามไป
พบความจริงแล้วก็เห็นเป็นคลิปนี้ค่ะ

สุนัขตัวนี้ได้คาบเอามาให้ลูกๆทั้งสี่ตัว

ที่ได้มานั้นให้ลูกได้กินอิ่มก่อนนะคะ

ที่มีจิตใจดีเอื้อเฟื้ออาหารให้กับสุนัข แล้วก็ยกย่องสัญชาตญาณความเป็นแม่ของสุนัขค่ะ แม้ว่าจะหิวโซขนาดไหนก็ต้องให้ลูกได้กินอิ่มก่อนเสมอนะ คะ อืม อื ม ความเป็นแม่ยิ่งใหญ่